หลังจากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ไปพุ่งชนท้ายรถขยะ

คนขี่ถูกรถขยะทับซ้ำจนเสียชีวิต

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ศูนย์อำนวยขออภัยนะคะเหตุเกิดบริเวณจุดกลับรถ
ตรงข้ามร้านเป๋าตุงกุ้งย่างคลองสองถนนรังสิตนครนายก
ขาเข้าตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
มีรถจักรยานยนต์รับจ้างชนกับรถกระบะ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าร่วมตรวจสอบ
ถึงจุดเกิดเหตุพบรถขยะหกล้อสีเหลือง
รถขยะคันนี้เป็นของเทศบาลบึงยี่โถ
คนขับชื่อว่านายนครศรีหาอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ
บริเวณล้อหลังของรถขยะคันนี้ฝั่งซ้าย
พบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ทราบชื่อในคำรณนินสาริกาอายุห้าสิบห้าปี
สวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์ปักด้านหลังว่าชื่อวินเปรมปรี
สภาพศพถูกล้อรถขยะทับที่กลางลำตัว
ห่างออกไปจากจุดที่พบศพ สิบห้า เมตร
สีน้ำเงินป้ายเหลือง ตะกร้าหน้ารถและกระจกรถพังยับเยินค่ะ
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเป็นผู้หญิงนะคะ

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสอง
จากการสอบถามนายนครคนขับรถขยะบอกว่า
ขับรถมาจากย่านวัดมูลจินดา
จะเอาขยะไปทิ้งที่อำเภอไซน้อย

เห็นรถจักรยานยนต์รับจ้างขับมาทางเลนซ้าย
แต่ไม่ทราบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
ขับเข้ามาเบียดและมาชนท้ายรถขยะตอนไหน
แล้วรถขยะไปทับได้อย่างไร
ด้านร้อยตำรวจเอกประพันธ์เรืองสุวรรณ
รองสารวัตรสอบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์

รวมถึงบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
อกจากนี้เชิญคนขับรถไปให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะ

ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
ก่อนประสานให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ